คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องของการตากข้าวแหมเป็นข่าวเป็นคราวได้ทุกวันเหมือนกันนะ
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูถนนหน้าบ้านอะ
มันเป็นถนนอยู่เลนเดียวเลย แล้วมีใครไปตากข้าวไว้
ทำไงอะรถคันนี้จะผ่านเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำแบบนี้ไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ ผ่านจากสองสามมือ ท่านตากอยู่นี่
โอ้โห ถนนข้าวสารอยู่กรุงเทพนี่ถนนข้าวเปลือก เออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่ให้เห็นเนี่ย บนฟ้า
บนฟ้าฟ้านั่นอ่ะเป็นข้าวเปลือกที่ตามอยู่นะ
แล้วดูสิรถคันนี้เขาจะผ่านจะผ่านตรงหน้าบ้านหลังนี้
หลังทางขวามือแต่แบบข้าวมันตากไปอยู่เต็มเลยอะ
แล้วคนตัดสินใจทำไงก็ต้องขับรถผ่านไปทั้งแบบนี้
งั้นเขาจะเข้าบ้านไม่ได้โอ้ยรถจะหลบไปทางไหนอะ
ทางเข้าออกมันมีอยู่ทางเดียวมีทางเล็กสักกระติ๊ดนึงแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่คนใช้ติ๊กต๊อกนะเอามาโพสต์ไว้แล้วก็เขียนบอกว่าขออนุญาตเด้อครับ
ชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นเพียบเลย
ส่วนใหญ่นะเขาก็บอกว่าเออก็เห็นด้วยกับผู้ชายคนนี้
ไม่งั้นจะทำยังไงอะแต่บางคนเข้าใจว่า
ข้าวที่ ตาก ใช่ของ บ้านหลังขวามือหรือเปล่า ผ่านจักสองสามมื้อ มันตายอยู่ นี่
ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหลังขวามือเห็นกำแพงบ้านยาวขนาดนี้
จริงในบ้านน่าจะมีพื้นที่เยอะไหม
ทำไมไม่ตากในบ้าน ใช่แล้วนี่จังหวะนี้ที่เราฟรีสภาพไว้
เพราะมันเหมือนกับมีคนออกมาแล้วเหมือนกับมาชะโงกดูมาดูเหตุการณ์
ตอนที่รถกำลังขับผ่านเนี่ยแหละค่ะคือคนก็ถามแหละว่าสรุปข้าวนี้มันเป็นของบ้าน หลังขวา มือตรงนี้หรือ เปล่า ขออนุญาตนะครับ
ครับ แล้วทำไมถึง ไม่เอาไปตาก ในบ้าน แต่บางคนก็บอ กว่าเอ้ยผ่านจักสองสามมื้อ มันตายอยู่นี
หรือมันอาจจะเป็นของที่นาทางฝั่งซ้ายมือ
แล้วเขาเอามาตากตรงนี้ไม่เกี่ยวกับบ้านหลังขวามือหรือเปล่าอ๋อนี่บางคนไปคอมเมนต์บอกว่าดูสิ
สีให้เสร็จสับเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าวิ่ง วันละหลายๆคันหลายๆรอบเนี่ย ขออนุญาตนะครับ
ได้เป็นข้าวโอ๊ตบดแทนข้าวสารแน่ๆ เออบางคนบอกว่าจริงๆเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ
เพราะว่าเป็นลูกชาวนาเหมือนกันเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นหน่อยสิคะ
ว่าเอ๊ะจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรบางคนบอกว่า มัน
ไม่มีไม่มีที่จะตากอะแล้วข้าวมันก็ชื้นอยู่ทำยังไงอะ
ฉันก็กลัวมากอยู่แล้วกับการที่ข้าวราคาต่ำ
แล้วพอมาเจอฝนนอกฤดูอีก
เออก็ต้องมาใช้วิธีการแบบนี้นะคะ มันตากอยู่นี่ ครับ